เอาล่ะคุณผู้ชมตากระตุกขนาดนี้ก็มากระตุกกันต่อเลยเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขคุณผู้ชมค่ะ
ใครที่ยังแบบว่าโค้งสุดท้ายแล้วไอเดียยังไม่มีฟังทางนี้เลย
เริ่มกันที่พี่มดดำคชาพาคุณผู้ชมนะฮะก็นำภาพนะฮะพี่มดดำนี้นะคะ
แต่ทีเด็ดคุณผู้ชมอยู่ที่วัดนางพระยาค่ะพี่มดดำจัดเต็มตั้งแต่บายสีเครื่องเส้นบวงสวงพระอุปคุตแล้วก็เลขทูปค่ะคุณผู้ชม
เขาว่าได้กันมานะคล้ายกับเลขหกหนึ่งสามดูดีเขาว่างั้นนะแล้วยังไม่หมดเท่านี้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

ผู้ชมงวดนี้นะ ส่วนตัวเลขอื่นๆที่พี่แกชอบก็นั่นเลยตามที่โชว์อยู่เลยมันจะเป็น สี่ สาม ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด อะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะ ไป ค่ะไปกันต่อเลขหกก็แล้วเลขสี่ก็มาค่ะ ไปค่ะพิธีกรรถมหาสนุกของเราพี่อ๊อกกีรตินะ โพสต์ ภาพคุณดูดีๆ คือถูกช้างสี่ตัวนี่นะอา เยอะ มาก อืม เออยังไง สี่ ตัวอะไรเอ่ย
บุกบ้านคุณแม่ที่เขาใหญ่ มีทั้ง ภาพที่โอ้โหรั้ว พังยับเยินเลยนี่ พร้อมกับวาดภาพประกอบให้ดูว่าช้างมันมายังไงนะ แล้วก็หยิบเอาเลขสี่ไปเสี่ยงโชคกันเพราะอะไรช้างมันมาสี่ตัวไง เออ บันเทิงไทยรัฐ ขอให้เฮงๆนะและยังไม่ หมดโอ้โ ฮ ช้างเอออืม เออสี่เชือกอ๋อ โอ้โฮ
ขอทิ้งท้ายด้วยพี่นุ้ยกับพี่บอลเชิญยิ้มมาพี่มา อะไรกันมาอันนี้ล่าสุดเลย
พี่เขานั่งเมาส์มอยกันไปแล้วก็บอกตัวเลขกันไป
เลขที่ชอบในงวดนี้คุณผู้ชมดูเองแล้วกันหน้าจอเนาะ
ขมันเยอะเอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ก่อนจะซื้อหาเลขลอตลงลอตเตอรี่อะไรแหวกเงินดูนิดนึงในกระเป๋า
เหลือเท่าไหร่ถึงพอสิ้นเดือนหรือเปล่านี่มันกลางเดือน
ระวังใจระวังตัวกันนิดนึงนะคะ